ก่อนไปดูข่าวนี้ถามพี่เบิร์ดกับปุ้ยก่อนนะวันนี้เรายังหนุ่มสาวกันอยู่
ขอบคุณครับที่มองผมแบบนั้น ปีนต้นมะพร้าวไหวกันอยู่ไหม
ปีนไม่ได้ต่อให้หนุ่มกว่านี้ก็ปีนไม่เป็นมันยากนะ ยากนะ
แล้วค่อยกระดึ๊บ นะ กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บขึ้นไป
แต่คุณป้าสองคนนี้นะอายุหกสิบกว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน
เขาทำน้ำตาลปึกขายแล้วเขาทำเองทุกขั้นตอนแม้กระทั่งปีนต้นมะพร้าว
อายุหกสิบสองกับหกสิบสี่ยังปีนมะพร้าวไหว
นี่ไง สูงวัยไฟแรงเวอร์ ต้องแข็งแรงเบอร์ไหนอะ
ดูนะเขาจะสาธิต แต่เขามีวิธีการคือ เขาเอา ไหน อ๋อมีมีพระองค์
เขาจะมีเอาไม้มาพาดไว้ก่อนแล้วก็ปีนขึ้นไป
ไม่ได้ปีนจากต้นแบบอันนี้หรอกนะเป็นวิธีการของเขา

คุณป้าเองก็ยืนจดจ้องเล็งก่อน

ไปถึงยอดมะพร้าวเก็บน้ำตาลมะพร้าวลงมาแบบนี้
แล้วคุณป้าทำทุกวันครับทำมาแบบนี้ตลอดชีวิตเลย
เพราะว่าเป็นอาชีพทำน้ำตาลปึกเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันสองคนพี่น้อง
วิธีเป็นกรรมวิธีโบราณที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ดูสิดูแข็งแรงดูสิเออผอมทีเดียวคือแบบไม่มีไขมันเลยคุณป้า
สุขภาพดีมากนะคุณป้าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันฮะ คนพี่ชื่อคุณป้ารัตดาสวดตนังอายุหกสิบ
คนน้องชื่อคุณป้าอุไรสวดตนังอายุหกสิบสองอยู่ที่ตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
บ้านไม้ยกสูงเนื่องจากพื้นที่นี้มันเคยเป็นพื้นที่รุ่มและถูกน้ำท่วมอยู่บ่อย
ก็เลยทำเป็นบ้านไม้ยกสูงนะฮะคุณป้ารัตดาเขาบอกว่าครอบครัวคุณป้าย้ายมาจากสมุทรสงคราม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วมาซื้อที่ตรงนี้ ยี่สิบ ไร่ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเก็บมาทำน้ำตาล
เป็นน้ำตาลมะพร้าวขายเป็นอาชีพที่ครอบครัวเนี่ยมีความชำนาญและสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า
คุณป้าเองเนี่ยไปช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กเลยทำน้ำตาลมะพร้าวตั้งแต่อายุสิบสี่ปี
จนสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นปีนต้นมะพร้าวไปเก็บมะพร้าวมานะฮะมีฝนตกหนัก
แล้วฟ้าผ่าตกใจมากเผลอปล่อยมือตกลงมาครับ ร่างคุณป้ากระแทกพื้นแขนขาหัก
จนปีนขึ้นต้นมะพร้าวไม่ได้อีก
เหลือแต่น้องสาวคุณป้าคนพี่ไม่ได้แล้ว
ให้คุณป้าอุไรขึ้นมะพร้าวแทนได้อยู่คนเดียว
จากนั้นเอาน้ำตาลมะพร้าวลงมา
ก็นำมาต้มกับเตาต้องเป็นเตาฟืนเท่านั้นนะ

ทำน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกขาย

แล้วก็ใช้ช้อนตักน้ำตาลลงหยอดลงในผ้าขาวบางที่เตรียมเอาไว้
พักให้เย็นเป็นก้อนใส่ถุงจำหน่ายให้กับแม่ค้า

กิโลกรัมกิโลกรัมละสี่สิบบาท
ถูกอกถูกใจบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเพราะอะไร

มันคือน้ำตาลที่ได้จากน้ำมะพร้าวน้ำตาลแท้เลย
มันหวานหอมลูกค้าก็ชื่นชอบขายดิบขายดี
แล้วความหวานมันกลมมากนะ
ใครที่เคยทานจะทราบดีว่าน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปึกเนี่ยอร่อยมาก
อร่อย ชอบ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ทำกับข้าวอร่อย
ใช่ตอนเด็กผมชอบมากินเล่นแบบก้อนอะใช่ไหม หวาน อร่อย

เธอสองคนเป็นคนที่ไหนอะ คน
คนตจวค่ะ คุณภูทรค่ะ